ที่หนุ่มหล่อคิดบวกกันบ้างดีกว่านะคะ

พระเอกช่องเรานะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งน่ะ

ดิฉันเห็นเขาลงสตอรี่เกี่ยวกับความรัก
บ่อย แล้วคือประเด็นคือคุณแม่ฮันนี่พัดสอนเปิดปากไปแล้วใช่ไหม
ว่าเออไม่ได้ห่วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอินดี้อินทัศน์ขนาดนั้น
ถ้าลูกจะมีแฟนมีหวานใจก็เข้าใจว่าเด็กวัยรุ่นมันก็ต้องมีเป็นธรรมดานะ
ซึ่งอินดี้ก็ออกมายอมรับด้วยว่าตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่บ้างค่ะ

แบ่งรับแบ่งสู้ไม่ตอบทั้งหมดเออเอาไปเดากันต่อเองนะคะส่วน
อินดี้เนี่ยที่ยังไม่เปิดตัวแบบคู่รักคนอื่น
ก่อนนะเจ้าตัวบอกว่าอยากจะให้เกียรติฝ่ายหญิงอยากให้ชวนแล้วก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายก่อน
จริงเนี่ยอินดี้เองไม่ใช่คนแบบว่าชอบปิดเรื่องความรักนะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเดินแล้วไปเจอเดินกับใครจ๊ะเอ๋
กับใคร ก็ได้ นี่หน่อยค่ะ เออ เอาเลย ก็คนนั้นแหละ ถ้ามัน
มันมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถ้ามันมันโอเคเฮ้ยคนนี้แหละใช่แล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะลง
แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่อยากไม่อยากที่จะเปิดออกไป
เพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราเองเราก็ดูตัวเราก่อนแล้วก็ดูตัวเขาก่อน
โอเคบางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมเราอาจจะยังไม่พร้อม
ผมทำงานใช่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เป็นอะไรที่โอเคเราก็
คือผมมันค่อนข้างจะ worry ในเรื่องของแบบของเขาอยู่เหมือนกันนะ
หมายถึงว่าเออถ้าเราถ้าเราแบบพูดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยกับเขาแล้วว่าเออเนี่ยก็
ก็แค่แบบไปเรื่อยไม่ได้รีบร้อนอะไรอะไรอย่างนี้
ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็เปิดเดี๋ยวผมก็พูด
ถ้าเจอผมตรงไหนเนี่ยก็นั่นแหละฮะใช่เลยใช่แต่ว่าแต่ว่า
อะไรนะครับพี่ ไม่ได้ปิดแบบ ไม่ได้ปิดนะ ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดเลย สรุป
มีไหมนะ คือมีมีคนคุยอยู่แต่อย่างที่บอกไปแหละว่าเออให้เกียรติกันและกัน
ศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เปิด
เพราะปกติเนี่ยก่อนหน้านี้อินดี้เขาไม่เคยปิดนะ
ไม่ค่อยปิดเรื่องมีความรงมีความรักอะไรแบบนี้เดี๋ยวไม่นานหรอก อะไรที่คิดจะปิด
เธอก็คิดก็คิดจะเปิด อยากร้องเพลงอยู่ก็ร้องออกมาเลย